เป็นเหตุการณ์ที่เขาบอกว่าเล่นแบบนี้ไม่ขำนะ
เพราะว่ามีกลุ่มวัยรุ่นแกล้งเด็กชายคนหนึ่ง

คือกลุ่มวัยรุ่นเขาจะโยนเหรียญลงไปโยนเหรียญลงไป
แล้วเด็กก็ตบตบถ้าตบได้ก็ได้ตังค์ไป

เหรียญสองโยนไปก็เป็นเหรียญจริง
แต่เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะจังหวะสุดท้ายเนี่ยมันเป็นยังไง

ใช่เนี่ยพอตบมาปุ๊บ
ทำไมพื้นซีเมนมันเป็นสีเป็นสีเข้มขึ้นมานั่น

เพราะว่ากลุ่มวัยรุ่นนี้ไม่ได้โยนเหรียญลงไป
แต่ว่าถุยน้ำลายลงไปให้เด็กตบ

ใช่ค่ะแล้วตอนที่น้องตบไปที่น้ำลายเนี่ยนะ
คือทุกคนที่ล้อมอยู่ก็หัวเราะชอบใจกันใหญ่

แต่คลิปนี้ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เลยนะฮะ
ไว้ระบุข้อความว่าแกล้งเด็กพิการทางสายตา
สุดท้ายถุยน้ำลายลงพื้นแกล้งเด็ก
จนเกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากนะครับ
กันแกล้งเด็กพิการเรียกยอดไลค์ยอดแชร์หรือเปล่า
คนเขาด่าแบบนี้นะครับ
ล่าสุดเจ้าของคลิปทนกระแสดราม่าไม่ไหวออกมาชี้แจง
คือกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เขาถ่ายเองใช่ไหม
เขาถ่ายเอง โพสต์เอง แล้วก็ไปโพสต์ ความยาวประมาณ สิบเจ็ด สิบเจ็ด วิแค่นั้นเอง จนกระทั่งมันถูกแชร์ออกไปอยากดังเดี๋ยวจัดให้
บอกอยากดังใช่ไหมจัดให้เลย
ก็ถูกด่าในเน็ตเต็มไปหมดเลย
เจ้าของคลิปที่เป็นผู้เผยแพร่คลิปแล้วก็เป็นกลุ่มที่แกล้งเด็กเนี่ย
ทนกระแสดราม่าไม่ไหวออกมาชี้แจงแบบนี้บอกว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิด
คือเด็กไม่ได้พิการทางสายตาไม่ได้ตาบอดและก็ไม่ได้กลั่นแกล้ง
เป็นเพียงการหยอกล้อเล่นกันตามภาษาญาติญาติ
โดยในวันเกิดเหตุได้ไปร่วมงานบวชในจังหวัดกำแพงเพชร
ช่วงที่รับเหรียญโปรยทานก็ด้วยความคึกขนองแล้วครับ
จึงชวนหนูน้อยคนนี้ก็เป็นญาติกันเนี่ย
มาเล่นเกมหยอดเหรียญตบน้ำลาย

เอาเหรอไม่รู้เหมือนกัน
ไม่แต่เอาจริงคือดิฉันก็รู้ว่า
เวลาที่เขาเล่นอะไรแบบนี้จริงมันมีมาแบบนานแล้ว
แต่ที่มันมาเป็นข่าวเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม

ใช่ฮะโซเชียลก็กระจายคนก็ไปวิพากษ์วิจารณ์
แต่เขาบอกว่าก็ไม่คาดคิดว่าจะเป็นดราม่าใหญ่โต

ทำลงไปแบบนี้ถือว่าเป็นบทเรียนสำคัญในชีวิต
เพราะว่าเป็นการแค่เล่นกันในกลุ่มญาติ
แต่ว่าพอเอามากระจายแบบนี้คนก็เห็นว่าไม่เหมาะสมนะครับ